ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวของเด็กหญิงอายุห้าขวบคนหนึ่ง
ที่แม่เขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกลูกพี่ลูกน้องที่เป็นผู้ชาย
อายุสิบหกปีแล้วเป็นนักมวยด้วย
ทำอนาจารย์ด้วยการให้อมอวัยวะเพศให้
แม่ก็ถามลูกสาวชัดเจนแล้วแจ้งความแล้วแต่คดีไม่คืบ
วันนี้เราตามความคืบหน้าให้หมดนะครับทั้งฝั่งของเด็กวัยสิบหกที่ถูกกล่าวหา
ฟังความคืบหน้าทางคดีจากตำรวจแต่ดูคลิปนี้ก่อน
คลิปนี้เนี่ยเพจหัวร้อน เอามาลงเอาไว้นะครับในสังคมออนไลน์
โดยเป็นเหตุการณ์ที่ ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งคุยกับลูกสาวที่เป็นเด็กหญิงอายุห้าขวบ
เด็กก็กำลังเล่าให้แม่ฟังว่าถูกลูกพี่ลูกน้องที่เป็นผู้ชายเป็นนักมวยวัยสิบหกปี
ทำอนาจารย์หลายหนทำหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะการบังคับให้อมอวัยวะเพศ
หลังจากนั้นก็จะให้เงิน แม่ก็พยายามถามว่าเออหนูไม่ได้โกหกนะ
ห้ามโกหกแม่นะ เด็กก็ยืนยันว่าไม่ได้โกหก ซึ่งแม่บอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ที่มันชัดเจนที่สุดที่ลูกเขาบอกกับเขา ค่ะ
ไปแจ้งความแล้วนะครับในท้องที่สพบ้านโป่งรัชบุรีแต่คดีไม่คืบหน้าสามเดือนแล้วที่ผ่านมา
ก็เลยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางสื่อผ่านทางสังคมออนไลน์
พี่พูให้หนูอม แล้วหนูบอกว่าหนูไม่อม แล้ว
พี่เขาจะให้ตังค์หนูนะหนูบอกว่าหนูไม่เอา
ทำหลายครั้งแล้วเนี่ยนี่ก็ทำหลายครั้งเหรอ ทำหลาย
ครั้ง หนูโกหกปะเนี่ย ไม่โกหก แล้วตอนที่อยู่บ้านบ้านคาราเมลคาราเมลอยู่ไหม คาราเมลอยู่ อยู่ไหน
แม่ของเด็กบอกว่าไปแจ้งความไว้ตั้งแต่สิบสามพฤษภาคมนะครับ
ตอนนี้ก็สามเดือนแล้วคดียังไม่คืบหน้าคนทำผิดที่เป็นเด็กผู้ชายวัยสิบหกปีเนี่ย
ทุกวันนี้ก็ยังไปต่อยมวยต่อยมวยออกทีวี มีคนดูแลคอยช่วยเหลือ
แต่แม่ยืนยันว่าต้องการให้คนผิดติดคุก เพราะทุกวันนี้
คนผิดทางฝั่งคนผิดยังชอบมาว่าลูกสาวมาด่าลูกสาว
ทั้งทั้งที่ก็เป็นญาติกันเป็นญาติของเรานี่เองอายุสิบหก
อยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์เอาความยุติธรรมมาให้ลูกสาวยืนยันว่าไม่เคยคิดเอาเงินจากฝ่ายผู้กระทำทั้งสิ้น
แต่อยากให้คนทำผิดเข้าคุกอยากให้ลูกสาวได้รับความยุติธรรม
เพราะฉะนั้นเพื่อความชัดเจนครับท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับแม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบเนี่ย
เป็นหญิงวัยสามสิบห้าเป็นชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
เราไปคุยด้วยนะเธอก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ
ระหว่างนั้นเธอไปทำงานอยู่ที่จังหวัดพังงาฝากลูกสาววัยห้าขวบ
เอาไว้ให้ตากับยายช่วยเลี้ยงดูที่บ้านที่บ้านโป่งรัชบุรี
เมื่อช่วงปลายเดือนเมษายน พ่อของเธอก็คือตาเนี่ยนะ
ตาได้ส่งข้อความมาบอกว่า ให้รีบกลับมาที่บ้าน
มาเอาหลานไปอยู่ด้วยก็แล้วกัน เมื่อกลับมาถึงบ้าน
ก็มีการพูดคุยสอบถามกันว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ถึงถามลูกสาว
ลูกสาวก็พูดบอกว่าเนี่ยถูกลูกพี่ลูกน้องชื่อนายคนนี้
อายุสิบหกเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศหลายครั้ง
และเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา สิบสามพฤษภาคมนะฮะ
เธอก็เลยตัดสินใจ พาลูกสาวไปแจ้งความ

เพื่อดำเนินคดีกับ ลูกพี่ลูกน้องที่เป็นผู้ชายวัยสิบหกปี
อยู่หนูอยากตาย พูดมาคำนี้คือแบบอึ้งนะ ว่ากลัว ว่าหนูกลัวไม่มีเพื่อนเล่น
พอถ้าเกิดหนูไปโรงเรียนอย่างเงี้ยหนูก็ไม่มีเพื่อนเล่น เพราะหนูโดนข่มขืน
มันไม่ไหวแล้วค่ะเพราะถ้าเกิดลูกโดนด่าอย่างนี้ เราอุตส่าห์ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
แต่ด่าลูกเราบอกพ่อแม่ไม่สั่งสอนทำครอบครัวเขาอย่างนั้นได้ไง
ก็คือเด็กก็พูดตามความจริงเท่าที่โดนมาจะว่าเด็กก็ไม่ได้
ก็มีเด็กที่พูดกันว่าเปิดหนังเอ็กให้ดู เหมือนแบบเกิดอารมณ์ตรงนั้นหรือเปล่า เราไม่ทราบ หลังจากนี้ต่อไปนี่จะจะจะทำยังไงครับ จะให้น้องอยู่ที่นี่ต่อไหมหรือว่าจะย้าย ไม่ค่ะย้ายที่อยู่
ย้ายคือย้ายไปเรียนที่อื่นเลยแต่ว่าก็กลับมาหายายกับตาเขาเพราะยายกับตาเขาอยู่ที่นี่ เราไม่ยอมรับเลยขอขมาเราก็ไม่รับ ไม่เอา เพราะถ้าเกิดตอนแรกที่ยังไม่ได้นี่นะเขาขอขมาแล้วพูดตรงๆกับเรา เรายังโอเค
เพื่อความชัดเจนแล้วก็ความเป็นธรรมจากทั้งสองฝ่ายนะครับ

มูลจากทางอีกฝั่งหนึ่งค่ะอ่าไปเจออาของเด็กอายุสิบหกนะ
ซึ่งอาของเด็กอายุสิบหกที่ถูกกล่าวหาเนี่ยยืนยันว่าหลานชายของเขาถูกกล่าวหา
เพราะที่ผ่านมาพอถูกแจ้งความเขาก็พาหลานชายไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวน
สพบ้านโป่งแล้วแต่พอไปเห็นรายละเอียดในสำนวนคดี
ถึงกับตกใจเพราะว่าฝั่งแม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบ
ที่แจ้งความเนี่ยบอกว่าหลานของเขาไป อนาจารย์นะครับไปกระทำชำราวเด็กหญิงวัยห้าขวบ
เมื่อวันศุกร์ที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่สิบเอ็ดมกราคมหกสองวันนั้น
เนี่ย หลานของเขา มีกิจกรรมที่โรงเรียนอยู่ที่โรงเรียนในช่วงเวลาที่ถูกกล่าวหาเลย
นั่นเท่ากับว่าเป็นไปไม่ได้เลยว่ามันจะมีการอนาจารย์กระทำชำราวเกิดขึ้น
แล้วก็ยังแปลกใจว่าถ้าแม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบ
รู้ว่าลูกถูกกระทำชำราวถูกกระทำอนาจารย์ถูกล่วงละเมิดทางเพศหรืออะไรก็แล้วแต่
ถ้ารู้ตั้งแต่แรกทำไมไม่มาพูดคุยหรือไม่รีบไปแจ้งความ
ทำไมต้องปล่อยให้เวลาผ่านไปถึงสี่เดือนถึงเพิ่งจะมาแจ้งความ
ทีใหม่ๆอยากกระโดดอยากพูดเลยว่าอยากกระโดดน้ำตาย อยากผูกคอตายคืออับอาย คือ เด็กยังเป็นโดนผู้เก่าโดนเกล่าวหา ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหา แล้วเขามาออกสื่อ ออกโลกโซเชียลให้คนคอมเมนต์ด่าอย่างงู้นด่าอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงคือเราก็เข้าอยู่ ขบวนการยุติธรรมทางเจ้าหน้าที่เขาก็พิสูจน์ต้องรอทางแพทย์พิสูจน์ทางศาลคือ
เขาต้องรอแต่ของเรามีพยานทั้งหลักฐานเรื่อง เรื่องเรียนเขาออกเขาออกโรงเรียน
มีใบ ปั๊มเวลาปั๊มเวลาเข้าเวลานี้ออกเวลานี้แล้วคำให้การเขาบอกว่า
ลูกเราไปทำเวลานี้เวลา สิบสามนาฬิกาแต่เหตุการณ์น่ะ
ลูกเรายังอยู่ที่โรงเรียนอยู่เลยไอ้ที่เขาไล่มาคำว่าเหตุอะ
รู้มาตั้งนานแล้ว รู้มาตั้งนานแล้วครับรู้ทั้งมานานแล้วคำว่าลุก
ลูกโดนข่มขืนครั้งแรกอะหัวอกคนนะ รู้ว่าครั้งแรกปุ๊บ
ผมก็ต้องแจ้งความแล้ว ผมไม่ต้องรอให้มาหลาย ๆ ครั้ง เพราะฉะนั้นทางฝั่งของเด็กชายวัยสิบหกเนี่ย บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดมกราคมหกสอง ทำไมมาแจ้ง ค่ะ
ความเอากลางเดือนพฤษภาคม เนี่ยทำไมไม่แจ้งความตั้งแต่ตอนนั้นแต่ทางฝั่งแม่ของเด็กสาววัยสิบวัยห้าขวบเนี่ยบอกว่าเขาทำงานต่างจังหวัด กว่าเขาจะรู้เนี่ยคือตาก็มาบอก
แล้วกลับมาบ้านมาถามลูกถึงเพิ่งรู้ ซึ่งเมื่อช่วง
ที่ผ่านมานะครับทางอาของ ผู้ที่ถูกกล่าวหานะครับเด็กวัยสิบหกปีก็เดินทางมาที่สพบ้านโป่ง
เอาหลักฐานเป็นข้อความกับเป็นคลิปที่ลงสื่อออนไลน์
ที่แม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบเอาไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กนี่แหละ
เอามาแจ้งความข้อหาความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์
เนื่องจากถือว่าทำให้ ลูกทำให้หลานของเขาได้รับความเสียหายแล้วก็เสียชื่อเสียง
ส่วนทางคดีความพันธุ์ตำรวจเอกสุริชัยชัยดีภูมิกับการสพบ้านโป่ง
บอกว่าแม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบมาแจ้งความเอาผิดเอาไว้แล้วนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วทางครอบครัวของเด็กชายที่ถูกกล่าวหา
ก็พามามอบตัวและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ตำรวจก็ทำตามขั้นตอนก็คือส่งเด็กวัยสิบหกปีคนนี้
ที่สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีซึ่งสารพิจารณาแล้ว
อนุญาตให้ประกันตัวในวงเงินหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนทางตำรวจตอนนี้ทำสำนวนก็คือ

เกี่ยวกับร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ
ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจจากแพทย์
เมื่อได้พยานหลักฐานหมดแล้วก็จะรวบรวมสำนวน
ก็ส่งให้อายการพิจารณาคดีทางกฎหมายต่อไป